ใกล้ปีใหม่ก็คุยกันเรื่องนี้ก่อนนี่แหละ ใช่ค่ะ

ที่ตอนนี้พบผู้ที่ติดเชื้อ

นะเมื่อวานนี้ก็มีตัวเลขอยู่ที่หกสิบสามคน
ผู้หญิงคนหนึ่งก็มีคนชาวต่างชาติ

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่า
ได้มีการหารือกันเรียบร้อยแล้ว

คือให้ระงับการเดินทางเข้าไทยแบบ

ถ้าคุณฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว

รอผลตรวจสักคืนนึงเนาะ ใช่ค่ะ
ผ่านเรียบร้อยคุณก็ไปต่อได้

ให้เลิกก่อนนะฮะมีผลให้เลิกไป
จนถึงวันที่สี่มกราคม

ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้า

อยู่สองแสนคนนะฮะ
คอบอกว่าสามารถเดินทางเข้ามาได้เหมือนเดิม

ใหม่แล้วมาถึงเนี่ยตรวจหาเชื้อ

ถ้าพบว่าไม่ติดเชื้อ

จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้
ถ้าผ่านเรียบร้อยคุณก็ถึงไปได้

คุณธนกรวังบุญคงชนะ

ยังได้ปรับมาตรการเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์

ที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ
ตอนนี้ถ้าคนไทยจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย

ยกเลิกการเดินทางไปก่อนถ้าไม่จำเป็นจริง

ตรงนี้ยังไงขอให้ชะลอเอาไว้ก่อน
ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ระบุว่าหลังจาก

ที่เรามีการให้ยกเลิกการ

โควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย

ส่วนสองแสนคนที่ลงทะเบียนเอาไว้
ก็แน่นอนว่าก็ต้องมีมาตรการอย่างที่บอกไว้

อันนี้คือเรื่องของคนที่จะเดินทางเข้ามา

จะเข้าดาวน์ปีใหม่ฉลองปีใหม่กันเนี่ย

ให้หยุดให้เลื่อนอะไรยังไงไหม

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สั่งงดอะไร

ทราบมาก่อนว่าโอไมครอนจะมาตอนนี้ไงเราใช่ไหมเล่า เพราะฉะนั้นสิ่งเราที่เราวางไว้แล้วเดิมแล้วเราเดิมเนี่ยมันเขาเรียกว่าพันธสัญญาเข้าใจไหม แต่เราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยของคนในประเทศเราต้องหามาตรการมาแก
ปัญหาตรงนี้แล้วก็ทำไง สถานการณ์ในช่วงนี้ถ้ามัน
มันยังคุกลุ่นอยู่แบบนี้ยังมีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับอะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้งดเลยนี่ นี่ค่ะ

ใช่ แต่พอมันมีมติออกมาแบบนี้ค่ะ

ทางนายกสมาคมโรงแรมไทย

เพราะว่าเป็นการยกเลิกแบบกระทันหันพอสมควร
แล้วเขาก็เตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน
ในช่วงปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

นายกสมาคมโรงแรมไทยเลยบอกว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วย
แต่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
แต่ภารกิจสำคัญตอนนี้ก็คือต้องสร้างความปลอดภัย
และต้องมั่นใจว่าจะไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ

แต่ก็ต้องรับฟังนะว่าเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
จะรับได้หรือไม่ได้เดี๋ยวลองประเมินกันก่อน
แล้วค่อยปรับมาตรการอะไรก็ว่ากัน
อันนี้ก็คือเป็นการระงับแค่ชั่วคราวจนถึงสี่มกราคม

ทีนี้ค่ะเพราะว่าตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุมิครอน
เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวไปก็คือหกสิบสามคนใช่ไหมคะ ครับ
ล่าสุดตัวเลขวันนี้เก้าสิบเจ็ดคนเก้าสิบเจ็ดคน
คือต้องมาลุ้นว่า เก้าสิบเจ็ด คนที่ว่านี้เป็นสายพันธุ์โอมิครอนทั้งหมดหรือเปล่า

แต่ก็อย่าตระหนกจนเกินไปจนทำอะไรกันไม่ได้เลย
ฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
โดยรวดเร็วตอนนี้ก็เช่นกันเราทราบอยู่แล้วว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง high season ช่วงอะไรก็แล้วแต่ถ้าพวกเราทุกคน ควบคุมสถานการณ์ได้เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนมาตรการผมคิดว่าการที่เราสามารถ ปรับสถานการณ์ต่างๆให้ให้สอดคล้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าจะอยู่อย่างนี้นาน
จนจนต้องหยุดอะไรทั้งหลายทั้งปวง

เรื่องล็อกดาวน์เรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายอยู่แล้ว

คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมันเป็นอัตราในลักษณะที่ก้าวกระโดด
ส่วนใหญ่หนึ่งในสี่ของคนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้ามันคือโอมิครอน
คนที่ตรวจไม่เจอมันก็ต้องตรวจอย่างละเอียดซ้ำ
เพราะระยะฟักตัวมันจะไม่เท่ากันของแต่ละคน
ก็เหมือนชาวต่างชาติที่ว่าตอนแรกไปเจอแล้วก็กลับไปบ้าน ถูกต้อง
ไปเจอตอนหลังติดภรรยาไปโอมิครอน
ใช่ตอนนี้มันก็เลยต้องตรวจซ้ำ ครับ
ทีนี้ค่ะทางผู้มนุยการองค์การอนามัยโลกเตือนประชาชนทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ
เขาเตือนแบบนี้ควรยกเลิกหรือเลื่อนการจัดงานเฉลิมฉลอง
เทศกาลคริสต์มัสและปีใหม่ออกไปอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ
เขาบอกว่าเข้าใจแหละว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก
แต่มันก็เพื่อปกป้องระบบสาธารณสุขจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโอมิครอน
มันระบาดเร็วค่ะ องค์การอนามัยโลกบอกเลยนะคะ
ระบาดเร็วกว่าเดลต้าอย่างมีนัยสำคัญ
ก็เลยย้ำว่าเข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยหน่ายกับโรคระบาดนี้
แต่ทุกคนก็ต้องพยายามที่จะป้องกันให้มากที่สุดนะคะ
เข้าใจว่าทุกคนอยากจะใช้เวลาในช่วงปลายปีนี้
กับเพื่อนกับครอบครัวเป็นเวลาแห่งความสุข
เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากถ้าจะยกเลิกจัดงานเฉลิมฉลองในช่วงปลายปี
แต่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่ายกเลิกดีกว่านะคะ
ป้องกันเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาในไทยนะฮะ
ส่วนเรื่องปีใหม่เนี่ยท่านผู้ชมลองคุยกันหน่อยกันแล้วกัน
ไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
ท่านจะฉลองกันแบบไหนเจอเจอกันแบบไหนลองบอกเรามาหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะอย่างในต่างประเทศหลายประเทศนะคะทั้งในยุโรปสหรัฐอเมริกาอย่างนี้
เรื่องใหญ่ของคนไทยนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับ
ติดเชื้อเพิ่ม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ
คือณปัจจุบันเนี่ยเรายังติดวันหนึ่งเนี่ยหลัก สองพัน สามพัน นะฮะ

แต่หายเนี่ยเยอะกว่ารักษาหายแล้ว
วันนี้มีเสียชีวิตยี่สิบเอ็ดศพนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ที่รักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ
ดูเรื่องของวัคซีนหน่อย
ล้านโดสแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไทยเราฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้ว
ล้านกับอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด โดส
ถ้าเป็นผู้ที่ได้เข็มหนึ่งเนี่ย

นี่เท่ากับว่าเรามีเจ็ดสิบล้านคน
ก็โอ้น่าจะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ผู้ที่ได้เข็มสองเนี่ยสี่สิบสี่ล้านโดสแล้วนะฮะสี่สิบสี่ล้านคนแล้วนะครับ
แล้วก็มีสะสมที่เป็นผู้ที่ฉีดเข็มสามเนี่ย

ใช่ค่ะในช่วงเวลานี้ก็เลยมีความพยายามกระตุ้น
ให้ประชาชนเริ่มฉีดเข็มสามกันได้แล้ว